มีผู้หญิงสาวคนนึงเขา ร้องเรียนนะคะร้องเรียนบอกว่าสุนัขที่บ้านเลี้ยงไว้ห้าตัวเนี่ย
ถูกวางยาเบื่อตายเกือบหมดเลยเหลือตัวเดียวนะคะก็เลยอุ้มมาร้องเรียน
ผู้หญิงคนนี้คือนางสาวกลปังหาดาราวุฒิมาปกรณ์อายุ ยี่สิบสี่ ปี เป็นชาวบ้านโป่งราชบุรี
สุนัขหนึ่งตัวที่เหลืออยู่แล้วก็อุ้มมาร้องเรียนนี่คือเจ้าแพทย์นะคะ
เป็นลูกสุนัขสีขาวอายุสามเดือนเท่านั้นเอง
เป็นตัวเดียวที่รอดชีวิตจากการถูกวางยาเบื่อเป็นกลุ่ม
ก็คือสุนัขห้าตัวของเขาที่เลี้ยงไว้
อุ้มมาให้ดูแล้วก็เล่าให้ฟังบอกว่าตอนสี่ทุ่มของวันที่ห้ามกราคมที่ผ่านมาคืนวันศุกร์
ได้ยินเสียงสุนัขเห่าอยู่ที่หลังบ้านเดินออกมาดูค่ะ
มีอาเจียนออกมาแล้วก็ถ่ายไม่หยุดด้วย

อีกหนึ่งตัวค่ะตีสามคืนเดียวกัน
ได้ยินเสียงลูกสุนัขร้องครวนคลาง

พบลูกสุนัขสี่ตัวกำลังดิ้น
ทุรนทุรายน้ำลายฟูมปาก
วกเป็นสีดำแล้วก็ถ่ายไม่หยุดอาการเหมือนเดิมเลย
เธอก็พยายามช่วยเหลือเบื้องต้น
ก็คือกรอกไข่ดิบให้กิน

แต่ทีนี้ช่วยไว้ไม่ได้นะคะ
ช่วยได้แค่หนึ่งตัวที่เหลืออยู่

หน้านี้มีสุนัขของเธอชื่อเจ้าหลง

ถูกวางยาเบื่อตายไปแล้วเหมือนกัน

ว่าใครเป็นคนลงมือทำแบบนี้

ก็เลยขอร้องว่าถ้าสุนัขของเธอเนี่ยไป
ทำให้ใครเดือดร้อนเข้ามาบอกกันตรงได้ไหม

และได้รับความทรมานแบบนี้ค่ะ ครับ